เพราะฉะนั้นเรื่องราวของกระบี่มีมาให้นำเสนอต่อเนื่องเลย
เพราะว่าที่จังหวัดกระบีไปแล้วก็ต้องไปเที่ยวทะเล
อยากพาเธอนั้นไปลอยทะเล
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวทะเลกันไปดูทะเลแหวกแห่งที่สองนะ

ใช่เพราะว่ามีอยู่แล้วหนึ่งจุดในจังหวัดกระบี
แต่ที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นแหล่งที่สองแล้วครับ
ในจังหวัดกระบีก็สวยงามไม่แพ้กัน
นี่แหละครับปรากฏอยู่เบื้องหน้าของคุณผู้ชมแล้ว
ทะเลแหวกสองสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกระบี
ที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอันนี้มาเยอะมากนะครับ
หาดสวยครับน้ำใสและยังมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ก็มันเป็นแห่งใหม่เลยนี่ใช่ไหมยังไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ

จุดจากตรงนี้เขาอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ
ทานบกขรณี จังหวัดกระบี่แถวๆตำบลกาทองนะครับ สันทรายที่มันเชื่อมต่อเนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเกาะผักเบี้ยไปยังเกาะไร่ ระยะทางของมันเนี่ยที่เป็นสันทรายแบบนี้สัก หกสิบ เมตรได้ ก็ลองไปถามท่านนี้นะครับ นายวรพจน์ล้อมลิ้มนะครับ โอ้
เขาเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราของหมู่เกาะพีพี
ก็มาบอกให้กับทีมข่าวของเราฟังว่า
ทะเลแหวกสองที่นักท่องเที่ยวกำลังนิยมไปเที่ยวมากขนาดนี้
เกิดจากการขุดลอกร่องน้ำเดินเรือเข้าออกท่าเรืออุทยาน
จนเกิดเป็นสันทรายความยาวห้าร้อยเมตรแบบนี้นะครับ
น้ำเนี่ยพอลงปุ๊บก็จะเกิดสันทรายขึ้นมา
ก็กลายเป็นทะเลแหวกอีกที่หนึ่ง
อย่างที่ผมบอกมันเชื่อมระหว่างเกาะผักเบี้ยไปยังเกาะไร่นะครับ
ปัจจุบันก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็มาพักผ่อนนอนอาบแดดมาเล่นน้ำทะเล
ทางอุทยานก็ต้องนำป้ายมาปักเอาไว้
ต้องระวังในช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยอันนี้น่ากลัว

ไม่ใช่ น้ำขึ้นให้รีบตักมันสุภาษิต
แต่ถ้าน้ำขึ้นต้องรีบขึ้นเหมือนกัน

มันอันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่มีน้ำไหลวน

เกิดอันตรายได้เหมือนกันนะครับ

นี่ถือว่าเป็นทะเลแหวกแห่งที่สองในจังหวัดกระบี
ส่วนที่แรกเนี่ยมันเป็นการเชื่อมกัน
ของสามเกาะก็มีเกาะไก่เกาะหม้อเกาะทัพ
อันนี้ทะเลแหวกหนึ่งเนี่ยเขานิยมไปเที่ยวกันอยู่แล้ว

ไปเที่ยวทีก็ทีนึงก็สี่เกาะเลย

คือเหมือนแบบเป็นทริปเลยสี่เกาะในหนึ่งวัน
ใช่ครับทะเลแหวกหนึ่งผมเคยไป
แล้วก็สนุกสนานมากด้วยแล้วก็บรรยากาศดี
ส่วนทะเลแหวกสองนี่เดี๋ยวต้องรอรอบสองนะจ๊ะ

เจดีคุณต้องไปใหม่ละกระบี่

เดี๋ยวขอยืมตังค์น้องใบตองจองตัวเครื่องบินก่อน

คุณชอบไปคนเดียวหนีตลอดเลย